ดูต่อเรื่องนี้ดีกว่านะคะมันเหมือนจะไม่น่าเป็นเรื่อง

ไปดูซะหน่อยไอจีคุณแพทย์นับประพาคุณผู้ชม
นานทีปีหนเธอเองเนี่ยนะจะลงคู่รูปคู่กับคุณพ่อของเธอ

นี่คือพ่อแท้ของคุณแพทย์นับประพอง

ใช่โดยเจ้าตัวนะคะได้โพสต์ลงเมื่อวานค่ะ

พร้อมเขียนแคปชั่นชัดเจนนะคะว่ารัก
โดยมีเพื่อนดาราแล้วก็แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์

แต่จู่ค่ะก็มีชาวเน็ตคนนึงนะคะ
เข้ามาคอมเมนต์จุดประเด็นดราม่า
ถ้อยคำรุนแรงนะคะว่า

ทำไมไม่อ่านแคปชั่นเขาว่า

ทัวร์ลงชาวเน็ตคนที่ไม่น่ารักคนนั้น
เขาถามว่านี่แกล้งโง่หรือโง่จริง
ก็บอกว่าควรให้เกียรติผู้หญิงให้มากกว่านี้นะคะ
แต่ถ้าโง่จริงเนี่ยก็ไม่ถือสา
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีคนบอกอีกว่า
ถ้าไม่รู้ก็ควรใช้คำว่าแฟนเนาะ

ไงล่ะพ่อแท้ค่ะดูเปรียบเทียบหน้ากับน้องเลสซิ่งนะ
ใช่เหมือนกันเป๊ะเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าทำไงได้มีคุณพ่อหล่อให้ทำไง
ใช่ไหมก็ลูกเขาสวยหลานก็หล่อก็เป็นธรรมดานะ